ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดสิบสี่คน

อุบัติเหตุรถทัวร์เสียหลักตกเขา

ได้ทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิต สิบสี่ คน และบาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด คน
โดยรถทัวร์คันดังกล่าวออกจากกรุงโตเกียวตั้งแต่เมื่อคืนของวันพฤหัสบดี
ที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่น
ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงเช้าของวันศุกร์คือเช้าของวันนี้
ขณะที่รถทัวร์คันนี้มุ่งหน้าไปยังสกีรีสอร์ทที่เมืองคารุอิสวะนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่อยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดนากาโน
เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด
แต่บรรยายงานเบื้องต้นก็แจ้งว่าเจ้าที่คาดว่าอาจจะเกิดจากคนขับหลับในครับ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศปลอดโปร่งแจ่มใสดี
และไม่พบความผิดปกติของพื้นผิวการจราจรครับ